ทีนี้มาต่อกันที่อุบัติเหตุบ้างค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นตรงแยกไฟแดงเลย
ฝั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขามองไปเห็นแล้วว่าฝั่งมอเตอร์ไซค์ไฟเขียว
แต่ทีนี้จะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งเป็นรถบัสไม่ประจำทาง
ฝ่าไฟแดงมา แล้วพอมาเจอกันกลางแยกเป็นแบบนี้มีคนเสียชีวิตด้วยค่ะ ครับ
เนี่ยจังหวะนี้ที่บอกว่าเป็นแบบนี้หลังจากที่เกิดเหตุแล้วก็มีคนตาย
ดูสิคะญาติเนี่ยมาแล้วก็กรีดร้องแบบใจสลาย
ยืนไม่ตรงทรงตัวไม่ได้เพราะอะไรเขาไม่คิดว่าเขาจะสูญเสียคนในครอบครัวไปอะค่ะ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้อยู่ที่สี่แยกไฟแดงถนนยันตรกิจโกศลนะคะ

เส้นทางตรงนี้คือเส้นทางแพร่ร้องกวาง
และในที่เกิดเหตุตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเห็นมอเตอร์ไซค์ไหมคะ
สภาพได้รับความเสียหายทั้งคัน
แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์คือนายเสนีขวดแก้วอายุห้าสิบปี

ห่างจากมอเตอร์ไซค์ห่างจากศพไป

คนขับรถเนี่ยคือนายดานุพลโยธาดี

รอเจ้าหน้าที่อยู่ตรงจุดที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
ฝั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยกำลังจะวิ่งข้ามแยกมาเพราะว่าเป็นช่วงไฟเขียว
ส่วนรถบัสเนี่ยฝ่าไฟแดงมาแล้วก็มาชนกับมอเตอร์ไซค์
คนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็กำลังทำเรื่องขอภาพจากกล้องวงจรปิด
ดูตอนที่เกิดเหตุตรงบริเวณไฟแดงนี้
เพื่อเอามาประกอบคำให้การของพยานในที่เกิดเหตุนะคะ

แต่ตอนที่นักข่าวจะไปสัมภาษณ์ก็ขอไม่ให้สัมภาษณ์ค่ะ
บอกแค่ว่าเป็นรถโดยสารไม่ประจำทาง
มุ่งหน้าไปที่พยาวแต่ว่ามาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อน
เบื้องต้นเนี่ยรถบัสคันนี้ก็มีประกันนะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ให้ประกันเป็นคนดำเนินการ

เจ้าหน้าที่ก็มีการส่งร่างคนตายไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแพร่
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานญาติให้มารับ
หลังจากนั้นก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ